เรามาดูเรื่องของการเมืองกันบ้าง

เพราะว่าเข้าสู่โหมดของ

เข้มข้นขึ้นเรื่อยแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่า

พยายามแทรกแล้วก็คุณสืบสกุลดิฉันเอง

หนุนนายกต่ออายุอีกสี่ปี

ลั่นอยู่ใต้เงาชินวัฒน์ไม่คุยด้วย

โอ้โหมีแต่เรื่องราวน่าสนใจ

เราดูการตบเท้าเข้าร่วมประชุม
วิสามันกันหน่อยของสองพักใหญ่
เมื่อวานไม่ว่าจะเป็นพักประชาธิปัตย

ประชาธิปัตย์ก็ถูกจับจ้องมองไป
เรื่องของการจะหยั่งเสียง

ส่วนพักเพื่อไทยก็ต้องจับจ้องมองไป

วงสวัสดิ์ไม่ได้มาร่วมประชุม
มีข่าวลือออกมาว่านายสมชาย
จะไปเป็นหัวหน้าพักอื่นหรือเปล่า
พักเพื่อทำอะไรหรือเปล่านะฮะ
ดูกันก่อนคุณอยากไปพักไหนก่อนครับ

เพราะเมื่อวานก็เป็นข่าวเป็นคราวและนายกก็มีพูดถึงด้วย

บรรยากาศที่พักเพื่อไทยเมื่อวานนี้คึกคักครับ
มีการนำพักเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีอดีตสส
และแก่นำนปชอาทิพลตำรวจโทวิโรธเป่าอิน

แล้วอาจจะให้นายพิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี

ท่านโภคินพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า นอกจากนี้ยังมีนายจตุรนฉายแสง
นายวิรการมุสิกพงศ์นายนัทวุฒิสายเกลือและคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับ
เข้าประชุมพักนัดแรกหลังคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
คลายล็อกให้ทำกิจกรรมทางการเมือง ส่วนผู้ที่เข้าสมัครสมาชิกใหม่ก็แน่นอนแล้วครับ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เป็นหนึ่งในแก่นำและเป็นแคนดิเดตผู้นำพักเพื่อไทย
นายนครมาชิมอดีตสสพิศนุโลกที่ลาออกจากภักดิ์ประชาธิปัตย์มาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็ได้มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย รวมไปถึงพลโทภราดรพัฒนถาบุตร อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ด้วยผู้สื่อข่าวถามทางด้านของ พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินรวมถึงถามทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัย
นี่เป็นการเรียกเช็คชื่อหรือเปล่า หรือแค่เป็นการประชุม บอกก็เป็นการประชุมเฉย
แหมคนในพรรคเพื่อไทยมีความรักใคร่กลมเกลียวกันอยู่นะครับ ส่วนผู้สื่อข่าวตามไปถามเลยฮะ
โพคินพลกุลหนึ่งในสมาชิกพักที่ตกเป็นข่าวว่าได้ไปหาบรือกับนายพิสิทธิเวชชาชีวะ

ข่าวนี้เป็นที่ตกอกตกใจกันว่า
โอ้โหเพื่อไทยจะยกให้นายอภิษฎ
เป็นนายกเลยเหรอเสนอชื่อเป็นนายกเลยเหรอ

ปฏิเสธข่าวในเรื่องนี้นะครับ

ว่าข่าวนี้มันออกมาได้ยังไง
ไปพบกันที่สำนักงานกฎหมายธรรมนิติ
ไม่ได้คุยอะไรกันแค่ทักทายกันปกติธรรมดา

ยังไม่รู้ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไร
ส่วนอนาคตจะร่วมกับพักประชาธิปัตย์ได้หรือไม่นั้น

ต้องรอพักเลือกคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่
และดูทิศทางหลังการเลือกตั้งก่อน
ทุกอย่างยังมีขั้นตอนอีกเยอะเลย
แล้วข่าวมันออกมาได้ยังไงนะครับ

ที่ยึดประชาธิปไตยและไม่เอาการสืบทอดอำนาจนะครับ
เราสามารถทำงานกับภาคฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมด
ถ้ามีจุดยืนว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
แล้วไม่เอาการสืบทอดอำนาจ
ไม่ยอมรับการบริหารงานที่

เป็นเผด็จการไม่มีความเป็นประชาธิปไตย

ไม่เอาคุณประยุทธ์ไม่เอานายกรัฐมนตรี
ที่มาจากการสืบทอดอำนาจ

จุดอยู่ที่ตรงไหนนโยบายเหมือนกันไหม
การบริหารร่วมกันที่จะพาประเทศให้หลุดพ้นจากสภาสภาพที่เป็นอยู่ปัจจุบัน

ถ้าถ้าร่วมมือกันได้ก็ไปกันได้

เราก็อยากรู้ฝากฝั่งของนายพิสิทธิเวชาชีวะ

เขามีการประชุมใหญ่วิสามันประจำปี สองพันห้าร้อย

มีนายพิสิทธิ์นั่งเป็นประธานเป็นหัวโต๊ะนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผู้สิทธิ์ข่าวถามนายพิสิทธิ์ก่อนเลย
ก็เรื่องนี่แหละฮะข้อตกลงลับที่นายโพกินพลกุล
เสนอนายพิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี

บอกว่าไม่ทราบเจตนาและไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากไหน
และที่สำคัญนะครับ
จะไม่ขออยู่ใต้ร่มเงาของตระกูลชินวัตร
ฟังเสียงของนายพิสิทธิเวชชาชีวะนะครับ
ผมมาพูดชัดเจนมาตลอด
ว่าผมทำการเมืองในเรื่องของอุดมการ
อุดมการไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ร่วมกันไม่ได้
ถ้าพรรคเพื่อไทย ยังคงเป็น อยู่ภายใต้ร่มเงาของครอบครัวชินวัตร
นะครับไม่ ดึงตัวเองให้หลุดพ้นมาจากการสนับสนุนระบอบทักษิณ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำงานร่วมกัน
ก็ปฏิเสธนะบอกว่าไม่สามารถร่วมงานกันได้
ว่าใครจะเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยหากแนวทางยังเป็นแบบเดิม
ทำงานร่วมกันไม่ได้ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่กันไปเถอะ

ส่วนการประชุมใหญ่วิสามันของพักประชาธิปัตย์นะครับ
ก็ได้มีมติเห็นชอบให้สมาชิกพักเดิม
จำนวน สองล้านห้าแสนคนที่ไม่เคยลาออกนะ
และไม่เคยเป็นสมาชิกพักอื่น
ยังให้มีสิทธิ์ในการหยั่งเสียงเลือกหัวหน้าพักได้
แต่ต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะ
โดยนายพิสิทธิเวชาชีวะหัวหน้าพักระบุว่า
หากมีการเสนอชื่อตัวเองเข้าชิงตำแหน่ง
ก็จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที
ก็จะหยุดปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าพักทันที

จะไปสนับสนุนคอสชหรือไม่นั้น
นายพิสิทธิ์ระบุว่าไม่ว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพัก
ก็ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับพัก
และประกาศอุดมการพักที่ยึดแนวทางเสรีประชาธิปไตย
โดยจะทราบผลการหยั่งเสียงเลือกหัวหน้าพักคนใหม่ได้
ภายในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้
ตอนนี้คาดว่าผู้สมัครก็จะมีนี่แหละครับ
นายพิสิทธิเวชชาชีวะหมอวรงนะครับรวมถึงนายอลงกรพลบุตรนะครับ
ตอนนี้ก็มีกลุ่มเพื่อนหมอวะลงก็จัดตั้งคนสนับสนุน
แล้วก็มีกลุ่มอดีตสอสอเปิดตัวสนับสนุน
พิสิทธิเวชาชีวะก็เตรียมจะเปิดตัวเหมือนกันนะครับ